เพราะว่าสิ่งที่ที่ฉันจะบอกต่อไปนี้มันก็น่าเครียดด้วยอีกไปอีก

อยู่กำแพงเพชรนะคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับรถบรรทุกขับมาอยู่ดี

ล้อเนี่ยไปชนสารพระภูมิที่อยู่ข้างทาง
โอ้โหโคมคามเลยงานนี้
จะเป็นยังไงไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
จับตาดูเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้เต็มเลย

รถสิบล้อผ่านไปเห็นไฟแว๊บนะ

เฮ้ยล้ออะไรมาจากไหนอะ

แล้วไม่ใช่ล้อเดียวนะคุณชนะคุณใบตอง

หลุดมาแบบนี้เหลือแปด

เนี่ย ตกอกตกใจขนาดนี้

เหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้น

แล้วก็อยู่ที่อู่สัมพันธ์การช่าง
บ้านเลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่สามตะมนต์ป่าพุษา

จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อเวลาสี่ทุ่มสิบแปดนาที

อ้าวเราไปถามเจ้าของอู่สิ
ก็คือนางน้ำลินนาคสัมพันธ์นะคะ
พี่น้ำลินบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ได้ยินเสียงโครมดังมากเลย
คิดแน่ในใจว่าโหรถชนกันหน้าบ้านแน่นอน

เห็นยางล้อรถพ่วงหนึ่งล้ออยู่กลางถนน
เห็นแต่ล้อแล้วรถอยู่ไหนเนี่ย
ก็เลยช่วยกันนำออกมาจากถนน

ก็จะแบบคุ้นเคยเชี่ยวชาญกับเรื่องพวกนี้
ทีนี้ไม่ใช่แค่พี่น้ำลินนะที่ดูเหตุการณ์
สามีของพี่น้ำรินก็แบบเอ๊ะเอกใจ
แล้วล้อรถจริงเนี่ยนะคะ
มันอาจจะต้องมีสองล้อ

คือพี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องของการดูรถ

พอตื่นเช้ามาคุณผู้ชมมาเปิดร้านตามปกติ
แล้วก็มาไหว้สารพระภูมิที่ตั้งอยู่หน้าร้าน
ตกอกตกใจเนี่ยดูกระถางทุ่งกระถางทูบสารพระภูมิล้มแตกแบบเนี้ย

ล้อรถนั่นแหละที่สันนิษฐานกันว่าไปไหน
วิ่งมาชนสารพระภูมิเนี่ยค่ะ
ทำยังไงล่ะทีนี้ไปเปิดกล้องวงจรปิด
ก็พยายามติดต่อคนขับรถบรรทุกอ้อยนะคะ
ทางคนขับรถบรรทุกก็บอกว่าอ๋ออ๋อเหรอ

เดี๋ยวยังไงนะผมจะกลับมารับผิดชอบ
สารพระภูมิพังเสียหายเดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่

ไม่รู้เรื่องเลยว่าล้อหาย
มันเป็นส่วนของล้อพ่วง

ด้านหลังล้อของรถพ่วงได้
รถพ่วงมันเขามีล้อเป็นคู่ใช่ไหม
พอมันหายไปมันก็ยังแบบพอแล่นไปได้

ขับรถสัญจรไปมาหรือเดินอยู่ริมถนนแล้วเจอล้อพุ่งชนแบบนี้
อาจจะทำให้รถบรรทุกคันนี้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะ
เราก็ต้องฝากให้เช็ครถกันด้วยอะ
ต้องเช็ครถให้ดีน็อตนั้นขันดีหรือเปล่า
ตรงไหนที่มันฝืดมันต้องเติมน้ำมันหยอดน้ำมัน
อะไรต่างนานาเนี่ยมันคือความปลอดภัยจริง

สัญจรไปเส้นทางไหนดูไฟดูอะไรให้ดี
ส่วนเรื่องสารพระภูมินี้ก็เดี๋ยวกลับมารับผิดชอบ

ไปฝากตามท่านมาด้วยนะ
ป่านนี้ขวัญหนีดีฝ่อกระเจิงไปหมดแล้ว

ขวัญเอ้ยขวัญมาเดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ

ตื่นเช้ามาเจ้าของบ้านอาจจะตกใจนะ

ไม่ได้มาปราบสัมภเวษีอะไร
หมอปลาแวะผ่านมาแถวนี้แน่เลย

สารพระภูมิล้มพังระเนละนาดแบบนี้

ล้อนี่แหละสองล้อเนี่ยซัดมา

เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนกันแบบนี้

บอกว่าผมไม่ว่างนะผมไม่ว่างคุย

หมอปลานี่ไม่มาปราบสัมภเวษีมาปราบคุณนี่แหละ